เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายฮะ

บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาเต็มเลย

เพราะว่าถูกเรือสินค้าอีกลำนึงเนี่ยชนเข้าไปฮะ
คาดว่าลำนั้นเนี่ยจะหลุดร่องน้ำคุมเรือไม่อยู่พุ่งมาชน
เอียงอย่างนี้เลยนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นจมลงไปนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยกันได้ทันพอดีอ่าเดี๋ยวดูคลิปหน่อยนะฮะ
อันนี้เป็นภาพนิ่งนะครับ คือเรือลำเล็กเล็กที่เห็นสีฟ้าฟ้าเขียวเขียวเนี่ย
เขามาดันนะฮะ ไม่ใช่เรือที่ชนนะฮะ ค่ะเขามาช่วยนะคะ
เพราะคันนี้จะลำนี้จะเล็กกว่าเขามาดันเพื่อจะให้เข้าไปอยู่แถวจุดใกล้ใกล้ริมฝั่ง
จะได้เกยตื้น จะได้ไม่จมลงไปกลางแม่น้ำ หลังจากที่ถูกชนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
บรรทุกตู้สินค้ามาเต็มเรือเลยนะฮะถูกเรือบรรทุกสินค้าอีกคันอีกลำนึงเนี่ย
ชนก็จมไปครึ่งลำแล้วนะครับ ฝั่งกราบเรือฝั่งซ้ายฮะ
ถูกชนพังเสียหายนะครับมีตู้สินค้าเสียหายตู้หนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับ
ช่วงหน้าสารกลางจังหวัดที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ค่ะ
นี่ฮะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันนะครับเจ้าท่าก็ต้องมานะครับทางเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
ตำรวจน้ำก็มานะให้เรือเนี่ยดันให้ไปเกยตื้นอยู่ใกล้ๆกับแถวองค์พระสมุทรเจดี
แล้วก็สูบน้ำที่ไหลทะลักเข้าเรือนะฮะสูบน้ำออกมาเอาทุ่นมาล้อมเอาไว้
ป้องกันคราบน้ำมันจะไหลลงแม่น้ำเจ้าพญาด้วย แล้วมาอุดรูรั่วด้วย
นี่ครับ นี่คือเรือที่ถูกชนนะครับส่วนห่างไปห้าร้อยเมตรจะมีเรือบรรทุกตู้สินค้าอีกลำหนึ่ง
นี่เป็นเรือที่พุ่งไปชนก่อนนะฮะพุ่งไปชนเขา
จอดท่อสมออยู่กลางแม่น้ำนะครับก็ที่หน้าเรือมีรอยบุบเสียหายอยู่
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ปู่เจ้าที่พระประแดงสมุทรปราการ จะนำตู้สินค้าห้าสิบเอ็ดตู้
ไปส่งที่ท่าเรือแหลมชะบังที่ชนบุรีมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยวิ่งสวนกันฮะ
แล้วก็เกิดรอยรั่วแล้วก็จมลงสู่แม่น้ำดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้ามาช่วยกันทันก็เลยดันมาเกยตื้นเอาไว้ได้ก่อน
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายสองโมงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยไปตรวจสอบวางแผนการกู้นะคะ
ก็นำเรือออกจากร่องน้ำนำมาเกยตื้นเอาไว้
ที่บริเวณขอบร่องไม่ให้กระทบกับการเข้าออกของเรือ
แล้วก็ใช้ทุ่นเป็นทุ่นบูมล้อมรอบตัวเรือเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ไม่งั้นน้ำมันนี่ไปหมดเลย ใช่คุณผู้ชมเห็นคราบดำๆไหมคะ
ก็ป้องกันคราบน้ำมันหลายร้อยตันกลัวจะรั่วไหลออกไป
ภายนอกก็ต้องมาล้อมเอาไว้แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะภาพมุมสูงก็จะเห็นชัดว่าวิธีการเป็นยังไง

กรมเจ้าท่าบอกแบบนี้นะคะตอนนี้ออกประกาศให้ระมัดระวังการเดินเรือ
ออกคำสั่งให้เจ้าของเรือต้องกู้เรือให้แล้วเสร็จภายในสามวัน

ส่วนการกู้เรือกรมเจ้าท่าได้ประสานนำเรือเครนขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่
ขึ้นเรือบรรทุกแล้วก็นำทุ่นลอยไปติดตั้งเพื่อพยุงเรือ
ให้มันขึ้นเหนือน้ำแล้วก็กู้กันต่อไป
สำหรับตู้สินค้าเนี่ยนะคะส่วนใหญ่สินค้าที่อยู่ด้านในเป็นสินค้าทางการเกษตร
ก็จะไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมค่ะ

หาสาเหตุที่แท้จริงคาดว่าใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน
เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของความเสียหาย
ความเสียหายระหว่างกันแล้วก็ความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ